ยังอยู่ที่เรื่องราวของฟุตบอลไทยนะครับฟุตบอลไทยเนี่ย
นอกจากนักฟุตบอลเองที่จะต้องทุ่มเทในสนามแล้วนะครับ
นอกสนามก็ยังมีทีมสตาฟนะครับที่ก็ทำงานกันอย่างหนักนะครับ
หนึ่งในสตาฟทีมของทีมฟุตบอลไทยชุดซีเกมชุดนี้นะครับ
มีนักวิเคราะห์ครับนักวิเคราะห์คนนี้เนี่ย
อายุเพียงสิบเจ็ดปีเท่านั้นนะครับก็ต้องดูว่า
นักวิเคราะห์นักวิเคราะห์คนนี้มีอะไรน่าสนใจนะครับ ไปติดตามได้จากรายงานนะครับ
จากความฝันนักฟุตบอลทีมชาติไทยสู่การเป็นนักวิเคราะห์เกมช้างศึกชุดซีเกม สองพันยี่สิบสาม
ของทางโฮมสุรวิทย์บุญครอบในวัยแค่สิบเจ็ดปีครับ
ก็ถือว่าเป็นฟันเฟืองสำคัญของทีมชาติไทยในการผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จนะครับ
และเขาจะพลัดจับผลูมาเป็นได้อย่างไร ติดตามไปพร้อมกันครับ นี่คือชีวิตที่พลิกผัน
ดั่งบทละครที่วาดไว้ เพราะโฮมสุรวิทย์บุญครอบ คือหนึ่งในทีมงานช้างศึกชุดซีเกม สองพันยี่สิบสาม
ที่ถูกจับตามองมากที่สุดเพราะปัจจุบันในวัยเพียงสิบเจ็ดปี
เขาเปลี่ยนฝันจากการหวังรับใช้ทีมชาติในฐานะนักฟุตบอลเป็นนักวิเคราะห์เกม
เพราะอาการบาดเจ็บเข่าบริเวณเอ็นใต้ลูกสบ้าอักเสบเมื่อปีที่ผ่านมา
และได้ผ่านการทดสอบจากเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติลาวที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตเมื่อปีที่แล้ว
ซึ่งระหว่างบาดเจ็บ สาม เดือนได้รับการชักชวนให้ลงมาฝึกงานด้านนักวิเคราะห์เกม
ซึ่งเขาตอบรับทันทีและไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาไกลขนาดนี้
เช่นกันกับคุณพ่อและแม่ของเขาที่ภูมิใจไม่ต่างกับการเป็นนักเตะทีมชาติไทย
โมเมนต์ประทับใจของเขากับช้างศึกเป็นจังหวะยิงประตูมาเลเซียลูกที่สองในรอบแบ่งกลุ่ม
ในจังหวะที่โฟแบร์อนันต์ยอดสังวานช่วยตัดบอลและเปลี่ยนจากรับเป็นรุก
จ่ายให้ยศกรบูรพาทำประตู เพราะเป็นการบ้านที่สเกากันมาก่อนเกม
อย่างไรก็ตามเจ้าโฮมได้เผยถึงจุดเด่นคู่แข่งทีมชาติไทยในรอบรองชนะเลิศอย่างเมียนมาว่า
นักเตะมีความแข็งแกร่งและวิ่งสู้ฟัดตลอด เก้าสิบ นาที
ส่วนเวียดนามซึ่งมีโอกาสเจอมากในรอบชิงชนะเลิศ
เขาบอกว่าแผนการเล่นเหมือนมาเลเซียคือ ห้า สี่ หนึ่ง หรือ ห้า สอง
พื้นที่ตรงกลางจะว่างทั้งบริเวณระหว่างกองหลังกองกลางและกองกลางกองหน้าต้องโจมตีที่จุดนี้ ก็ไม่คิดไม่ฝัน
ได้มาทำอย่างนี้ครับก็จังหวะ transition จากรับ
เป็นลูกครับที่เจ้ามิกยิงได้ครับครับมันเร็วครับจังหวะ transition นี่มันเร็วครับต้องทำเร็วแผนการเล่นก็จะเหมือนมาเลเซียหน่อยครับ ห้า สี่ หนึ่ง หรือ ห้า สอง สาม ก็พื้นที่ที่ว่านะครับเหมือนมาเลเลยครับมันก็ เรื่องนักเตะด้วยครับความสามารถนักเตะรายบุคคลครับ อย่างเบอร์เก้าครับ และในรอบตัดเชือกทีมชาติไทยได้พักน้อยกว่าเมียนมา
และต้องรอดูว่าโค้ดระอิสระศรีทโร

เพื่อฝ่าด่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศให้ได้

ทันทัศน์ วินิตมานนท์ข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี
รายงานจากกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา